หลอนก็ต้องตั้งสติเหมือนกันคุณผู้ชมอย่างจะดูเรื่องนี้นะคะ
สองเรื่องจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรื่องแรกเนี่ยนะมันเห็นเหมือนเงาอะไรแปลกอะ
ตามมาจากกระจกด้านหลังเออเขาบอกมันเหมือนขาหรือเปล่าเอ๊ะหรือมันเป็นยังไง
ตั้งสติแล้วไปดูเรื่องนี้กันค่ะ

คืองงอะว่าขาเนี่ยมายังไงขานี่มาจากไหน
เจ้าของคลิปเองเขาก็บอกไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วเนี่ยรถคันนี้ที่เขาขับมาป้ายแดงด้วยนะ
เขาเห็นเหตุการณ์นี้แล้วจะว่ายังไงต่อนะ

คือก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไร

งงไปหมดอะสิคุณค่ะอันนี้เรื่องหลอนใช่ไหม
อีกเรื่องหนึ่งไปที่โรงพยาบาลก็หล่อนไม่ต่างกัน
เห็นเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่าคืออะไรวิ่งไปหา

ผีหลอกแล้วมันพังงาบพังงาบแล้ว
เออมันขยับได้ไงไอ้เครื่องอะไรเนี่ย
บอกเลยว่าทำเอาญาติคนไข้ไม่เป็นอันหลับอันนอน
จนนิสิตแพทย์ที่เขาอยู่เวรเนี่ย
เขาถ่ายคลิปนี้เอามาโพสต์เอาไว้บอกว่า ว่า
เขาไปฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลในจังหวัดพิจิตร
แล้วไปเจอญาติคนไข้วิ่งหน้าตาตื่นมาเลยบอกหมอหมอไอ้เครื่องอะไรมันขยับเองได้อะหมอผีหลอกแน่ๆเลย
ผีหลอกเหรอ ผีหลอกอะสิ
มันไม่เห็นมีใครแล้วเครื่องขยับได้ไง

ใช่คำถามคือคนไข้อยู่ไหนคนไข้กำลังมา
แล้วเดี๋ยวคนไข้มาปุ๊บใช้งานได้เลย
เออแต่หมอดูต้องต้องรีบช่วยนะไอ้เครื่องโมโม่เนี่ยมันจะตายแล้ว

พังงาบไอ้เครื่องอะไรอะไรโม่เนี่ย

เออไอ้เครื่องเอ็กโมเนี่ย
เป็นคำย่อเรียกสั้นเอ็กโม่หรือว่าปอดเทียม

คุณเนี่ยพังงาบแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว